คุณผู้ชมมาพูดถึงเรื่องของร่างทรงกันบ้างนะครับ
ช่วงนี้โลกโซเชียลก็เผยแพร่กันเยอะเลยว่า
โอ้โหเดี๋ยวมีร่างทรงคนนี้โผล่

และตอนนี้มีร่างทรงหนึ่งที่อ้างตัวว่า
เป็นร่างทรงของรัชกาลที่๕
และสมเด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
เรื่องนี้พอรับทราบไปถึงเจ้าหน้าที่
แล้วก็หน่วยความมั่นคงทหารตำรวจเนี่ย
บุกเข้าไปตรวจสอบถึงสำนักเลยนะฮะ
พร้อมสั่งให้ยุติการกระทำดังกล่าว
ชายผู้ที่ถูกกระแสสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์

ก็คือนายขเชนเล็กชะอุ่มอายุ สามสิบเก้า ปี
อยู่ที่เรือนหมอพรตำบลท่าไข่อำเภอเมือง

เมื่อช่วงเย็นวานนี้ร้อยเอกอนุกูลวงแม่น้อย
นำทหารชุดรักษาความสงบเรียบร้อย

ภูทรเมืองฉะเชิงเซาบุกเข้าตรวจสอบ

ที่ระบุถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ในการแต่งกายเรียนแบบ
ให้ดูเหมือนสมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า
แถมยังมีข้อความระบุว่าเป็นร่างทรงของพระองค์
และเป็นร่างทรงของสมเด็จกรมหลวงชุมพร

เกิดจากความเข้าใจผิดและหลงคิดไปเองของประชาชน
โดยยืนยันว่าตัวผมเองไม่เคยไปแอบอ้าง
ตามที่ถูกกล่าวหาและก็ตามที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
ส่วนภาพที่ปรากฏบนสื่อสังคมออนไลน์บนโลกโซเชียลนั้น
เป็นภาพเก่าสมัย สามถึงสี่ ปีที่แล้ว
ที่มีลูกศิษย์ลูกหามาจัดงานในพิธีไหว้ครูให้
โดยเก้าอี้บันลังที่เห็นตามภาพ
เป็นการเช่ามาตั้งไว้ในช่วงที่มีการจัดงานเท่านั้นนะครับ
ส่วนชุดที่สวมใส่ก็ยืนยันว่าเป็นการใส่แค่ครั้งนั้นครั้งเดียว
และไม่เคยหยิบออกมาใส่อีกเลย
แต่เอามาโชว์ให้เมื่อกี้นักข่าวได้ดูนะ

ตัวผมเองมีอาชีพทำบายสีทำขวัญนาค
แล้วก็ตั้งสารพระภูมิหรือว่างานบวงสวงต่าง
เพื่อเป็นการสร้างรายได้หาเลี้ยงครอบครัวเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ครับก็ได้ขอความร่วมมือบอกว่า

และหากพบว่าหากยังมีการแต่งกายเรียนแบบ
หรือว่ามีการแอบอ้างและลักลอบเปิดเป็นร่างทรงอีก
จะดำเนินการตามกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทันทีนะคุณ

บรรยากาศการพูดคุยขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นบ้าน
หรือว่าเขาเรียกว่าสำนักเลยนะสำนักแห่งนี้หน่อยฮะ
รณีที่มีคนไปทุกข์ไปร้อนมา ให้หยุดเลย นี่แหละผมถึงจะบอกว่า

เพราะว่าหนึ่งถ้าไม่ให้ผมทำตรงนั้นไม่ได้คือผมจะหยุดทุกอย่างแต่ว่าหยุดลงไปเลย
ทรงเลยหยุดไป ทางนู้นก็ อ่า ปกติ ขึ้นบ้านผมบ้านใหม่ก็ตั้งศาลก็ปกติ ครับ ดูดวงธรรมดาก็ กับ บายสี อ่าอ่า เรียกขวัญนาคอะไรของเราก็ทำปกติไปแต่

ภาษาผมได้นะ ได้แต่แต่ง ไม่เอาเลยนะ แต่อย่าแต่งตัว อ่าเข้าใจกางเกงแพรได้นะเสื้อคอกลมได้ อ่าโอเคไม่เหมือนตัวนี้ แต่อย่าเหมือนใน
ทำความเข้าใจกันและถือว่าเป็นการปรามหน่อยนะครับ
เรื่องของการจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
ตอนนี้ถ้าจะต้องตามจริงเกี่ยวกับเรื่องของร่างทรง

คงต้องเข้าไปดูในโลกโซเชียลเพราะเขาเผยแพร่ร่างทรง